ดูกันต่อจากงานเดียวกันมีหนุ่มปั้นจันทร์คุณผู้ชม
ก่อนไปดูเรื่องเป้ามาดูเรื่องที่เขาไปร้องทุกข์กันนะคะ
ยังจำกันได้ไหมคะเมื่อประมาณเดือนก่อน

กับกรณีที่มีข่าวของดาราสาวซึ่งคุณเก๋เสียชีวิตไปแล้วแหละ

คือข่าวหนักมากนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะ
คุณปั้นจันบอกว่าคดีความคือไอ้คนทำเพจปลอมอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรา
รู้ว่าเป็นใครแหละแต่ตามตัวก็ค่อนข้างยาก
แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงคดีความจะเคลียร์หรือยัง
ไปฟังปั้นจันเปิดใจเลยค่ะ
สำหรับคดีก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
แต่ว่ายังจับตัวไม่ได้มั้งเพราะว่าอยู่ประเทศอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่ได้กังวลเพราะว่าเรารู้วิธีการรับมือแล้วครั้งแรกก็ตกใจ
คือคือเราสบายใจเพราะว่าพอเราเดินเข้าไปที่ปอททางแล้วก็ทางตำรวจเนี่ย
คือการตรวจสอบเนี่ยมันมันแค่แบบปลายนิ้วเลยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดอะไรอย่างนี้ครับ
มามาที่เรื่องเป้ากันต่อนะคุณผู้ชมที่เรานำเสนอไปวันก่อนนะคะ

แต่ว่ามันจะโดดเด้งกระแทกใจแล้วแบบเขาบอกว่าเขาชินแล้วกับภาพนี้คุณผู้ชม
เป็นกางเกงมันแหละถ้าบอกว่าเออสลิปมันไหลลงมา
ว่าผมเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องแบบโจ๊กกิ้งนะก็แบบเหรอเออโดนเรื่องนี้อีกแล้วเอ๊ะสงสัยต้องใส่

ถ้าที่ตรงนั้นมันน่าจะห่อหมกฮวกนะคะ

กางเกงเขามันกางเกงเขาวาวว่าไป